ที่อายุทยาน้ำเริ่มมาแล้วใช่ไหม น้ำเริ่มมาเริ่มสูงขึ้นเรื่อย ครับ
เจอไอ้เข้ว่ะ ตัวยาวสองเมตร คือถ้าน้ำขึ้นอีกนิดท้นตะลิ่งนะ นี่ไง เฮ้ย โอ้ ย
โอ้โหมันเข้าไปในบ้านคนแน่
นี่เขาถ่ายจริงไม่ได้ไปถ่ายจากฟาร์มจราเข้อะไรที่ไหนบ่อเลี้ยงนะคุณผู้ชมครับ
นี่คือแหล่งน้ำธรรมชาติคลองขวดคลองขนาดใหญ่กว้างประมาณห้าเมตร
เชื่อมต่อกับแม่น้ำลบบุรีแม่น้ำป่าศักดิ์
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนสวนพริกครับอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เนี่ยครับกอวัชพืชมันเต็มเลยใช่ไหมโอ้โห
นี่โอ้โหไม่ใช่สวนสัตว์นะให้ดูอีกทีมันโชว์หุ่นลอยไหว้ให้เห็นแบบนี้เลยดอม
ไหว้สบายใจเลย ประเมินด้วยสายตาสองเมตรได้
เมตรเลยเหรอ นี่แหละครับอยู่กลางคลองแล้วสักพักนะ
มันก็ดำน้ำหายไป นี่แหละไอ้จุดที่น่ากลัวตอนมันดำน้ำไปนี่แหละเออ
นี่แหละนี่แหละ นายสุนทรวิบูลอายุหกสิบสองชาวบ้านที่เห็นไอ้เข้ตัวนี้คนแรกเนี่ยนะ
บอกว่าช่วงเช้าของเมื่อวานนี้กำลังพายเรือจะไปเก็บรอบดักปลา
โอ้โหนะครับไปเจอมันลอยอยู่พอลอยอยู่นะ
แกทำไงอะแกจ้ำเรือเข้าฝั่งเลยเว้ยกลัวนะครับใครก็กลัว
ต่อมานายวิทยาเขียวรอดในอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ
กับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานประมงจังหวัดแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง
สามลำต้องออกเอาเรือออกครับ

เพราะว่าถ้าระดับน้ำสูงขึ้นกว่านี้นะ
แล้วมันท้นตะหลิ่งไปถึงบ้านเรือประชาชนนะ
คราวนี้มันอาจจะเกิดอันตรายกับประชาชนได้
แล้วหายากเลยนะพี่เบิร์ตนี่ไปซะมืดเลย
โหเอ้ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่ประมงเขาเก่งนะ

นี่ครับ เดี๋ยวเขาออกไปหา
เนี่ยประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ
บอกโอ้โหช่วยหาหน่อยเถอะอยู่ไม่ได้แล้ว

คุณผู้ชมครับตีสองที่ผ่านมาตีสองที่ผ่านมา
นายสมพงศ์พึ่งชูเจ้าหน้าที่กรมประมงบอกว่า
หลังจากเอาเรือออกค้นหาตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง

จะหนีเจ้าหน้าที่ประมงได้ยังไง

ดวงตาแดงดวงตาแดงซ่อนอยู่นะครับ
ในกอวัชพืช จับได้ในที่สุดครับ
แต่เขาบอกว่ามันไม่ดุร้ายนะก็เนี่ยฮะ
วัดความยาวได้สองเมตรสิบเซนติเมตร
น้ำหนักประมาณเก้าสิบกิโลกรัม
มัดขาเออมัดขามันไว้

เอาไปที่สถานที่จะเลี้ยงจราเข้ได้ต่อไปนะฮะ

ไม่รู้มีตัวเดียวหรือ เออมันจะมีคู่ไหมอะ

ชาวบ้านก็ดูหน่อยนะฮะช่วงน้ำขึ้นครับ